ไปจับไปดูด้วยตาของตัวเอง

ไม่ใช่งานนี้ตำรวจต้องสวมบทเป็นกรรมการคนกลาง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องค่อยๆเอาลงไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ไม่เรื่องอะไรกัน ปัญหาครอบครัวไหม เออ ปัญหา ใช่ พี่ช่วยช่วยรับผมหน่อยผมไม่ไหวแล้ว ปล่อยปล่อย ปล่อยเลยครับเดี๋ยวปล่อย อะเดี๋ยวอยู่นิ่ง
ไม่ต้องเดี๋ยว ยืนยืนตรงนี้เลย อ่ายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวคุยคุยตรงนี้ พอแล้ว ยืนเฉย อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าโยนอย่าโยน

คำตอบเรื่องนี้มันอยู่ตอนท้ายเมื่อกี้นี้แหละครับ

คือผู้หญิงคนนี้จับได้ว่าอ้าวแฟนตัวเองเนี่ย
แอบมามีกิ๊กอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้ก็เลยตามมาแล้วเห็นกับตา
ภาพบาดตาบาดใจตอนที่เปิดประตูเข้าไป

แล้วก็มีอีหนูอยู่ในห้องด้วย
เธอก็เลยโมโหมากครับอารวาสเลยฮะ
โยนข้าวของแบบนี้ที่เขาบอกว่าอย่าโยนอย่าโยน
มันเป็นเหมือนกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินนะครับคุณมิ้ว
เที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองตราดรับแจ้ง

ชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เลยต้องไปตรวจสอบครับ
อยู่ในซอยตาแชร์ครับเป็นลักษณะเหมือนห้องเช่าเรียงแถวกันไป

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาววันระพีอายุ สี่สิบเอ็ด

เธอเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจมาก
ระบายอารมณ์ระบายแค้นโดยการโยนข้าวของแล้วก็ชี้หน้าด่า
แฟนของเธอคือผู้ชายคนนี้ครับเสื้อฟ้านายชัยวุฒิอายุ สี่สิบสาม ปี
เธอบอกเลยว่ามันเดือดจริงกลั้นอารมณ์ไม่อยู่แล้ว
นี่มันจับได้คาหนังคาเขาแล้วไม่ใช่ครั้งแรกครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงจะมีเซนต์เหรอฮะคุณมิ้วคุณผู้ชม

ก่อนหน้านี้มันมีอะไรแปลกๆรู้สึกแหม่งๆแล้ว
เดือนก่อนพฤติกรรมของแฟนเธอเนี่ย

สัญชาติยานผู้หญิงเนี่ยบอกเลยว่า
แบบนี้สงสัยว่ามีบ้านเล็กแน่
จนกระทั่งเมื่อวานครับลูกชายบอกว่าแม่
แม่หนูเห็นรถพ่อเขาไปจอดอยู่ห้องนู้น

สงสัยเอ๊ะทำไมไปจอดอยู่ห้องนั้นน่ะ

เลยตามมาดูแหมสิ่งที่เห็นและภาพที่เจอนั่น
มันเจ็บปวดเหลือเกินทั้งหมดก็เลยระบายออกโดยการด่า

จนกระทั่งตำรวจต้องมาช่วยห้ามมวยครับ
ตอนที่พี่รู้อะพี่มาเจอทิ้งแล้ว
พี่บอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีรายการเขาเลิกกันแล้ว

เขาบอกว่าเขาจะขอโอกาสปรับปรุงตัวใช่ไหม
แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาจะออกไปทำงาน

แต่ลูกชายพี่เห็นว่าเขามาจอดจอดเอารถจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
พี่ก็ตามมาแล้วเปิดประตูเห็นเขาแก้ผ้าอยู่ด้วยกันในห้อง
แต่พี่เพิ่งเห็นจะวันนี้ไง

มันก็บ่ายเบี่ยงไปอย่างนู้นบ่ายเบี่ยงไปอย่างนี้

ก็แหมมันคาหนังคาเขาอะคุณคิงจะปฏิเสธเป็นอย่างอื่นไป ครับ
ก็เข้าใจผิดหรือเปล่าเขามาคุยกันเฉยหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า มันเลยจบตรงนั้นเกมเลยครับก็ใช่ไง
และไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่ ผู้หญิงคนนี้บอก
ครั้งที่แล้วให้โอกาสแล้วนะครับบอกว่าจะเลิกกัน
แต่สุดท้ายก็นัดพบกันอีกครั้งหนึ่ง
เอาสุดท้ายครับไปที่โรงพักษพเมืองตราด
ตำรวจก็พาตัวทั้งคู่ไป

ฝ่ายชายยินยอมกลับบ้านไปกับเมียแล้วครับเรียบร้อย

คุยกันดีนะครับอย่าใช้ความรุนแรงเลย สงสารลูกจริงๆ